มาเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ต้องพูดถึงเรื่องฉายาคนบันเทิงกันหน่อย

คุณผู้ชมคงได้รับทราบไปหลายฉายาแล้ว
รวมไปถึงฉายาของคุณแม่สุดสตรอง

ปีนี้ได้ฉายาว่าซิงเกิลมัมพันแกร่งนั่นเองนะคะ
ดูเหมือนว่าเธอน่าจะแฮปปี้นะกับฉายานี้
แล้วเธอเองก็ฝากขอบคุณทุกคนที่คิดถึงกันด้วย

เรื่องดราม่าที่แพทย์เข้าไปคอมเมนต์ข่าว
ผอไล่เด็กนักเรียนที่มีกรณีโดนรุมข่มขืนอย่างนี้
ออกว่าแพทย์ไปเม้นว่าจริงอ้อ
เจ้าตัวก็แจงว่าเขาตั้งคำถามกับสังคมแค่นั้นเอง
ก็เป็นฉายาที่เราฟังแล้วเราก็แบบ

มันสะท้อนให้ให้เห็นถึงความรู้สึกของคนที่มองเรา
มันเป็นสิ่งที่แบบดีดี

มันเป็นกำลังใจทั้งของเราและคน คนอื่นด้วย
ส่วนเรื่องดราม่าอย่างที่บอกไปเม้นต์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่คนไม่ได้ดราม่าในเรื่องที่น้องไปเม้นหรอก
แต่คนก็จะเหมือนแบบโหแบบ
แพทย์ใส่ใจทุกเรื่องอะไรอย่างนี้
คือจริงบางทีเราอ่านแล้วบางทีเราก็รู้สึกแบบ

แต่ขอให้เป็นเรื่องดราม่าที่ไปในทางที่ดีนะ
เป็นกำลังใจแม่แพทย์ทุกอย่างทุกวัน
ในการทำความดีต่างแล้วก็ทำหน้าที่คุณแม่ต่อไปนะคะ

จริงคือต้องบอกว่าแม่แพทย์เนี่ยลอยตัวเหนือดราม่าไปเรียบร้อยแล้วนะ